หม่ำค่ะเริ่มต้นปีแบบนี้นะคะก็เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ค่ะ
เพราะว่าคนบันเทิงนะคะถือโอกาสนี้เริ่มต้นปีเนาะ
เจกต์ใหม่ทำโอ้โหบทบาทใหม่เพียบเลยล่ะค่ะ
และหนึ่งในนั้นของนายห้างหม่ำเป็นมาหมดแล้ว
นี่นะคะเป็นทั้งนายห้างทำอาระบงอัลบั้มทำตรงทำเทปเล่นเองค่ะ
นี่ไม่รู้ว่าถ้าพล็อตละครมาจากพี่หม่ำเองด้วยซ้ำเนี่ย
จะฮาขนาดไหนงานนี้เห็นบอกว่า
มีพี่พิงลำพะเพิงช่วยเขียนบทโทรทัศน์ให้ด้วย
และแววมาว่านักแสดงเบอร์แรก

ไปฟังเสียงในห้างหม่ำเขาเปิดเผยกับเราหน่อยค่ะ
ก็เป็นละครครั้งแรกในใน หลายปี
ที่ละครก็ไม่เคยได้เล่นแล้วก็ไม่เคยได้ทำด้วย

แต่ส่วนที่เป็นผู้จัดเนี่ยเป็นผู้จัดด้วย
กลับด้วยแล้วเล่นเองด้วย โปรเองด้วยทำทั้งหมดเลย
เตรียมตัวนักแสดงบทเบิดอยู่
บทละครด้วยอะไรด้วยเป็นงานใหม่ด้วยไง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
เป็นพล็อตมาจากทางพี่หม่ำเองค่ะค่ะ
คนใช้เลยค่ะ เขาไปเล่นภาพยนตร์มาแล้วนะ ขอรับบทคนใช้แล้วนะตอนนี้เป็นอะไรก็ได้นะเอาจริงๆนะพี่หม่ำเนี่ยเขามีความสามารถหลากหลายเนาะศิลปินตลกเองก็เป็นตอนนี้มาเป็นผู้จัดด้วยคุณผู้ชม เก่งจริง